ดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำค่ะมีเหตุการณ์คนร้าย
ยิงถล่มลูกชายผู้ใหญ่บ้านนะคะกับเพื่อนที่จังหวัดร้อยเอ็ด
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ค่ะแล้วก็เสียชีวิตนะคะในที่สุด
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นความขัดแย้งส่วนตัวคุณณัฐพงศ์นี่นะคะ
ตำรวจสพธวัฒน์บุรีค่ะได้รับแจ้งนะคะ
เหตุคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองรายก็มาตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านไม้สองชั้นยกสูงนะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองไผ่จังหวัดร้อยเอ็ดพบรอยเลือดนะคะ
เต็มพื้นไม้แล้วก็ที่นอนในห้องพบปลอกกระสุนปืน
ไม่ทราบชนิดห้าปลอกด้วยกันมีผู้บาดเจ็บสองรายนะคะ
เป็นผู้ชายก็คือนายนเรศพลเวียงธรรม
อายุยี่สิบสี่ปีเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ถูกยิงสามนัดที่หน้าท้องข้างลำตัวแล้วก็ขา
อีกคนนึงก็คือนายปิยศักดิ์ผงสาเอ่อทั้งสองคนเนี่ย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะแต่ว่านายปิยศักดิ์เนี่ย
เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะนายบุญช่วงซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
เป็นพ่อของผู้บาดเจ็บบอกว่าเขาอยู่ที่บ้านอีกหลังนึง
ใกล้กับจุดเกิดเหตุแล้วได้ยินเสียงค่ะ
คล้ายกับมีคนทะเลาะกันหลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็เลยรีบไปดูนะคะตอนนั้นเนี่ยมีวัยรุ่นชาย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์สวนทางไปนะคะปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ย
เขาเจอลูกชายกับเพื่อนถูกยิงบาดเจ็บแต่เพื่อนอาการสาหัสกว่านะคะ
ก็นอนหายใจรวยรินอยู่ก็เรียกชาวบ้านนะคะ
ให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเพื่อนของลูกเนี่ย
ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ
ลูกชายเนี่ยพูดแต่ว่าในปอนในปอนเป็นคนทำนะคะ
ซึ่งก็ในปอนเป็นคนในหมู่บ้านใกล้กันนะคะ
แม่ของผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่าอาการล่าสุดของลูกชายยังไม่รู้สึกตัวค่ะ
ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
แล้วก็จะต้องผ่าตัดเอาหัวกระสุนปืนที่ฝังที่หน้าท้องออกมา
ส่วนปมเหตุเนี่ยคาดว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
น่าจะเป็นเรื่องของการชนไก่คุณนัทพงศ์
เพราะว่าเขาเคยมีเรื่องทะเลาะกันกับผู้ต้องสงสัยด้วยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนสพธวัฒน์บุรีรวบรวมหลักฐานไปขอสาร
ออกหมายจับมือปืนรายนี้แล้วค่ะ
ในปอนในปอนเนี่ยนะคะก็คือนายจีรวัตรอันทชัยนะคะ
ไปถูกออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
เนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
ส่วนนายสักกรินคำงามเพื่อนร่วมงานของผู้ตายนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายเป็นคนขยันนะ
ปกติแล้วเนี่ยตั้งใจทำงานไม่ค่อยพูดแล้วชอบการชนไก่
ก็ไปหานายนเรศนายนเรศที่บาดเจ็บไปหากันบ่อย
ตอนนี้ก็มาติดต่อทำเอกสารใบมรณบัตรค่ะ
หลังจากนี้ก็จะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่อำเภอมันจาคีรี
ที่ขอนแก่นประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปค่ะ